จะพาคุณผู้ชมไปดูสื่อผี

อย่าไม่ได้มาหลอนอะไรในเช้าวันนี้
แต่จะไปดูว่าผู้ชายคนนี้เขาบุกไปที่รัฐสภา
แล้วไปทำอะไรเดี๋ยวลองไปดูหน่อย

ๆ คดีที่มณฑลรังสิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แค่นี้นะครับแค่นี้ครับ เคยมีบัตรไหมอันนี้บัตรอะไร ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าไป อันนี้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้

ครับ ไม่ไม่ผมไม่ได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่แหละค่ะควบคุมตัวผู้ชายคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจรัฐสภาค่ะจับกลุ่มชายคนนี้

มาปะปนอยู่กับสื่อมวลชนของรัฐสภา

ที่เขาจะเปิดให้สอสอมารายงานตัว

ปรากฏเห็นลักษณะผู้ชายคนนี้

ก็มีการปะปนเข้ามากับสื่อปกตินี่แหละค่ะ
ปกติในอาคารรัฐสภาเขาจะต้องแลกบัตรประตูทางเข้านะคุณผู้ชม

ผู้ชายคนนี้เขาเลยเข้ามาทางประตูที่ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่
เป็นประตูเล็กด้านข้างอาคารค่ะที่รับรายงานตัวสอสอนั่นแหละ
แล้วก็เลยสามารถจับกลุ่มตัวได้
ผู้ชายคนนี้บอกแต่เพียงว่าผมแค่มาถ่ายรูป
พอถามว่าถ่ายไปทำอะไรเขาก็ตอบไม่ได้
ก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่ห้องรักษาความปลอดภัยนะคะ

คือปรากฏทราบมาว่าชายคนนี้เคยเป็นผู้สื่อข่าว
สังกัดสถานีวิทยุวพทประจำสภารัฐสภาเก่านะคะตรงถนนอู่ทองใน
และเขาก็มีบัตรของกรมประชาสัมพันธ์ที่ออกให้
แต่บัตรมันหมดอายุแล้วไปตั้งแต่หนึ่งกันยาห้าสี่
ทีนี้ยังมีข้อมูลจากช่างภาพรายหนึ่งออกมาบอกด้วยว่า
ผู้ชายคนนี้เคยขโมยของที่กรกตมาแล้ว

เคยถูกขโมยกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่มธรรมศาสตร์รังสิต
ก็ไปแจ้งตำรวจแต่ว่าตำรวจรับเรื่องไว้
แล้วช่างภาพรายนี้ต้องไปตามเอาของคืนเองด้วยนะคะ
แสดงว่าโอ้โหเป็นสื่อผีบัตรหมดอายุแล้วก็ยังแฝงตัวอยู่ทั้งในสภาเก่า
แล้วก็ไปหน่วยงานต่างที่เวลานักข่าวคนอื่นเขาไปทำข่าวนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอสภาใหม่เปิดเนี่ย
ก็ยังไปเป็นสื่อผีในสภาใหม่ก็ไม่รู้จะไปขโมยอะไรหรือเปล่า
คือเนียนเข้าไปจะไปเอาของ
แล้วคุณบุ๊คคุณผู้ชมพวกอุปกรณ์ของช่างภาพต่างราคาไม่ใช่ถูกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นกระเป๋ากล้องทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาจะเอาไปถ่ายทำออกข่าวต่างเนี่ยโอ้โห ครับ